เล็กไปและสุดท้ายข้อมูลที่ให้ญาติไปล่าสุดคือแม่ไปช่วยดูแลน้องชายอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่คือข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดล่าสุดแต่ญาติก็ไม่ปักใจเชื่อไง
ถ้าไปอยู่เพชรบูรณ์จริงทำไมติดต่อไม่ได้ล่ะ
ก็สงสัยนะคะก็เลยเอาข้อมูลนี้ไปแจ้งความกับตำรวจรวมทั้งให้ข้อมูลด้วย
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นในจรเผายางอยู่หลังบ้านเผาทำไมอะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อลูกชายคนกลางคนนี้เขาไม่พูดคุยด้วย
โทรศัพท์ไปก็ไม่คุยแต่ว่าล่าสุดค่ะ ทีมข่าวของเราพูดคุยกับเขาแล้วนะคะ
เขาพูดกับทีมข่าวของเราว่าอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
แต่กรณีนี้ค่ะการหายตัวไปเนี่ยเริ่มตั้งแต่หกพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ปรานีอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะน้องสาวของผู้เป็นแม่ของครอบครัวนี้ที่หายตัวไป
เขาไปแจ้งความว่านางละเอียดพี่สาวนายนิพนธ์สามีและนายวราพันธ์ลูกชายคนเล็กหายตัวไปปริศนา
ทีมข่าวไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เปิดเผยว่าตอนแรกนางละเอียดที่เป็นแม่ของครอบครัวนี้ที่หายตัวไป
ตอนแรกไม่มีใครเอกใจนะเพราะเชื่อตามคำพูดของลูกชายคนกลาง
ที่บอกว่าไปดูแลลูกชายคนเล็กที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เป็นการเดินทางไปพร้อมกับพ่อและน้องชายคนเล็ก
ซึ่งหลังจากที่แม่หายไปแล้ว
จู่นายนารินหรือว่าจรลูกชายคนกลางกลับมาที่บ้าน
แล้วมีการเผายางรถยนต์บ่อยครั้ง
ชาวบ้านได้กลิ่นสิคะเขาบอกแปลกใจ

ล่าสุดตำรวจภูทรสูงเม่นเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ในบ้านเลยนะคะไปดูเลยรอบบ้าน
แต่มันไม่พบข้อมูลอะไรที่มันผิดปกติเลย บรรดาเถ้าที่เป็นเศษเถ้าจากยางรถยนต์เนี่ย
ตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนนะคะแต่ว่าเบื้องต้นคนรอบบ้านเลยลักษณะเป็นแบบนี้
ไม่มีอะไรผิดปกติ ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราพยายามพูดคุยติดต่อพูดคุยกับลูกชายคนกลางที่ตก
เป็นผู้ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการหายไปของสามคนในครอบครัวที่ชื่อว่าในจรเนี่ยนะคะ
เขาไม่ยอมพูดคุยเลยปิดบ้านปิดประตูใส่เลยไม่คุยกับทีมข่าวของเราโทรไปก็ไม่รับ
แต่ล่าสุดยอมพูดยอมคุยแล้วนะคะทีมข่าวไปพูดคุยค่ะและไปสำรวจจุดที่ญาติสงสัย
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันนะว่านายจรเนี่ยพูดวกไปวนมาเหมือนกัน
บอกว่าพ่อไปมีครอบครัวใหม่ที่เพชรบูรณ์คือข้อมูลให้เหมือนญาติเลย
พ่อไปมีครอบครัวใหม่ที่เพชรบูรณ์มารับน้องชายที่เป็นออทิสติก
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ไปอยู่ด้วยอีกคน
นักข่าวถามต่อค่ะติดต่อกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ในจรตอบว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอะสองปีผ่านมาแล้วนะไม่ได้คุยกับแม่เลยเหรอ
ส่วนเรื่องการเผายางรถยนต์ที่บ้านผมไม่ได้เผาทำลายหลักฐานอะไรทั้งสิ้น
เขาบอกแบบนี้เป็นการเผาตามปกติเลยเหมือนเผาขยะอะฟังเสียงเขาค่ะ
คือผมก็คิดจะตามหาแกหลายครั้งเหมือนกันนะตอนตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วที่ติดต่อแกไม่ได้
ตอนนั้นผมก็เอ๊ะจะไปหาแกไหมแกบอกอยู่แคมป์สนแคมป์สน
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ถามแกดีไงเพราะ แกก็สุขภาพก็ดีอยู่ไงไม่ได้เจ็บป่วยอะไร
แล้วก็ที่ติดต่อแกไม่ได้ตั้งแต่ ต้นปีหกหนึ่งช่วงเมษาผมว่าจะไปหาแกเหมือนกันนะ
ก็ติดต่อแกไม่ได้ช่วงนั้นนี่คือโทรศัพท์แกไม่ค่อยดีไงไม่ค่อยดี
เป็นโทรศัพท์เก่าแล้วผมว่าจะเปลี่ยนให้แกใหม่ แบบหน้าจอใหญ่จอสมัครแกก็ใช้ไม่เป็น
จะใช้แบบแต่ปุ่มกดไง ก็เนี่ยก็ติดต่อกันไม่ได้มาปีกว่าแล้ว
ผมก็เป็นห่วงแกนะผมก็อยากเจอแกตอนนี้คือจะได้มาเคลียร์เรื่องพวกนี้
ผมก็จะได้ใช้ชีวิตปกติได้ไงทีนี้ผมก็แย่เหมือนกัน
ผมต้องมาดูแลบ้านไงคุณก็เข้ามาดูมีเศษใบไม้อะไรเต็มอะ
คือผมไม่ได้มีถังขยะไงผมก็ต้องเผา ทำไมต้องใช้ยางรถยนต์ด้วยครับผม
ไม่ได้ใช้ยางรถยนต์ยางในยางใน ไม่ถึงเส้นอะ
ตัดนิดหน่อยเองคือเอาเป็นเชื้อไฟไงให้เผาขยะเผาอะไรพวกนี้
มันไม่ได้ว่าเผาว่าอู้มโหลานแบบนั้นเขาก็เหม็นกันทั่วบ้านสิ
ถ้าเผาอย่างนั้นนะใช่ไหมนี่มันเป็นชุมชนนะ
จะมาเผาเป็นเส้นนี่ผมว่าเหม็นกันทั้งหมู่บ้าน
ญาติผมเนี่ย เขาไม่มองผมในแง่ดีเลยนะ
เขาแบบมองในแง่ร้ายตลอดเมื่อวันซืนก็ที่วันศุกร์ที่เขามาค้นก็เถียงกันบนโรงพัก
ผมก็มองเราในแง่ร้ายครับผม คือ ก็มันก็มี คือไม่ได้สนิทกันไง
อย่างไรก็ตามนะคะ ญาติญาติเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้ว
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ย
สั่งการให้ตำรวจภูทรแพร่ไปตรวจสอบหาหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อให้สิ้นความสงสัยของบรรดายาดแต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีเงินของครอบครัวนี้ซึ่งเป็นชื่อของแม่เนี่ย
มีการถอนออกไปประมาณสองแสนบาท นี่ไง คุณผู้ชม
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราตามต่อให้สำหรับข่าวนี้นะคะ